เรื่องราวที่แม่บ้านหอพักแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ

ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตี๓ของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
คือได้ยินเสียงเสียงอะไรก็ไม่รู้อื้ออาอื้ออา

นึกว่าผีนะฮะเพราะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกเลยนะครับ
จนกระทั่งถึงเช้าก็ได้ยินเสียงแบบนี้อยู่
ก็เลยเดินดูรอบหอพัก
ใช้ไม้ไปเขียตามป่ากล้วยตามย่าที่มันรก
ปรากฏว่าไปพบทารก
ที่ยังมีสายรกติดคาสดืออยู่เลย

เพราะว่าคุณทำไมรู้ไหมฮะ
มีทั้งยุงกัดมดกัดเป็นผื่นแดงทั่วตัวเลย

แต่ตอนเช้ามาเอกใจว่าทำไมยังได้ยินเสียงแบบนี้อยู่นะครับ
ก็เลยพากันเลยพากันไปตามหาดูในป่ากล้วยเลยนะครับ
นี่เป็นสภาพของทารกในอ้อมกอดของชาวบ้าน
หลังนำตัวออกมาจากพงหญ้าในป่ากล้วยหลังหอพัก
ซอยศรีสมิทตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
จากการสอบถามนางหั่งคนหารแม่บ้านของหอพักแห่งนี้
เล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ขณะที่กำลังเดินตรวจรอบอาคาร

นึกว่าถ้าไม่ผีหลอกตอนเช้าก็เป็นเสียงแมว

แต่เวลาผ่านไปขณะที่ทำงานเก็บกวาด
ทำความสะอาดอยู่ในอาคารชั้นล่าง
ยังได้ยินเสียงเด็กร้องอีกเป็นระยะ
ตั้งแต่เช้านะคุณจนกระทั่งถึงสิบโมงเช้า

ก็เลยเอาล่ะเรียกเพื่อนบ้านเรียกคนแถวนั้น
พากันมาหาดูซิต้นต่อของเสียงอยู่ที่ไหน
พากันไปเดินในป่ากล้วยนะครับ
โดยเอาไม้เขียรอบต้นกล้วย
ก็พบว่ามีทารกน้อยนอนร้องไห้อยู่ใต้ต้นกล้วย
ยังมีสายรกติดอยู่เลยนะครับ
สภาพถูกยุงและมดกัดเป็นผื่นทั่วตัว
เพื่อนบ้านจึงปีนกำแพงรั้วไปนำทารกออกมา
ก่อนโทรแจ้งตำรวจนะครับ

ชั้นล่างของหอพักใกล้ที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังนะครับว่าได้ยินเสียงเด็กร้องมาตั้งแต่ช่วงตีสามแล้ว
ถ้าไม่ผีก็แมวคิดเหมือนกันหมดนะครับ
ไม่ได้สนใจอะไรมากนักแต่กลัวเขากลัวนะ
แต่รอให้เช้าก่อนละกันถึงจะออกมาดู
แล้วก็แม่บ้านคนดูแลอาคารก็มาบอกเหมือนกัน
ว่าได้ยินเสียงก็เลยช่วยกันตามหาที่มาของเสียง

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าแม่เด็กน่าจะอยู่ในตึกหอพักดังกล่าวนี่แหละ
คาดว่าเป็นวัยรุ่นที่ยังไม่มีความพร้อม

หลังจากคลอดลูกได้ตัดสินใจ
โยนเด็กจากตึกที่มีความสูงห้าชั้นเนี่ย
โยนข้ามรั้วไปในป่าพงหญ้าที่มีต้นกล้วย
แล้วคือตอนที่หล่นตอนแรกเนี่ย
คาดว่าน่าจะมาจากเป็นยอดกล้วยก่อน
แล้วทีนี้น้องเขามีใบกล้วยรองรับ
ใบกล้วยมันก็ค่อยหักลงมา
จนมาถึงข้างล่างที่มันเป็นโพงย่านุ่มเนี่ย

แล้วอย่างที่บอกค่ะคือเด็กมีสายสดือก็จริง
แต่ว่าเนื้อตัวไม่ได้เป็นคราบเลือดแล้ว
คือน่าจะเกิดมาสักเป็นหลักวันนะคะ
แล้วแม่เด็กก็เอามาทำแบบนี้นะคะ
นะครับเจ้าหน้าที่เขาตรวจดูหมดนะเนาะ

ก็เลยสันนิษฐานว่าแม่เด็กโยนเด็กลงมานะครับ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะติดตามหาแม่เด็กมาสอบสวนต่อไปนะครับ